คุณผู้ชมค่ะถ้าหากจะพูดถึงดีเจนุ้ยลักษณะของเขาเนี่ยเป็นที่จดจำมากเลย
แล้วก็รูปร่างลักษณะคือนี่ผมม้าและที่สำคัญตอนแรกคือเขาจะทำหัวสีทองเลยคุณผู้ชมค่ะ
เป็นพิธีกรสายฮามาถึงเจ็ดปีขอโบกมือลาการทำสีผมแล้วกัน
เพราะว่าพักหลังค่ะเคยป่วยหนักเลยนะไข้ขึ้นเลย
ทุกครั้งเนี่ยเวลาที่กัดสีผมระทมค่ะจนเข้าโรงพยาบาลเลยนะคะ

เพราะว่าหมอบอกว่าหนังศีรษะอาจจะหลุดโอ้โหฟังแล้วมันแบบน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย

เป็นสารเคมีอะเนาะส่วนเรื่องความรักค่ะเจ้าตัวบอกไม่มีไม่มีเลยจริงนะคะ
ปล่อยให้เพื่อนซีอย่างคุณบุ๊กโกะแล้วก็รัศมีแขนั้น
ปี้กับชีวิตที่มีแฟนไปก่อนเลยจ้า
ของนุ้ยมันกัดแล้วนุ้ยกัดมาเป็นระยะเวลาประมาณเจ็ดปี

พอทำปุ๊บมันเหมือนเป็นไข้คือแบบมันทนไม่ไหว
เลยตัดสินใจว่าก็กลัวกลัวคนจะแบบติดภาพ
ว่าเราทำสีผมนี้มาตลอดเวลา

ก็จะมีแบบว่าไฮไลท์บ้างตามช่วงวัย
คนจะชอบเห็นยึดติดกับนุ้ยทำสีผม

เช่นแบบว่าช่วงนี้ทำสีผมให้เขาหน่อยอะไรอย่างนี้ฮะเป็นแบรนด์ต่างๆ
กลายเป็นว่าเรา กลัวการมีคู่

อืม ผมอืม

เพื่อนมีความรักเราก็ยินดีไปด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องสีผมเราขอเตือนไว้หน่อยนะน้องนี่

ทำสีผมเปลี่ยนบ่อยทุกอาทิตย์นะคะ

หนังศีรษะนี่ลอกเลยคุณผู้ชมค่ะ

แล้วก็หวังว่าจะมีความรักดีเร็วนี้ตามเพื่อนไปนะจ๊ะ